ทีนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเราบอกอยู่แล้วแหละว่าเวลาที่เจอรถฉุกเฉินรถ พยาบาลเออ
อย่าไปขวางหน้าให้หลีกให้หลบถูกไหม

ก็นี่ไงรถตามหลังรถคันนี้ตามหลังรถฉุกเฉิน

ลองดูหน่อยพี่เบิร์ตแล้วจะรู้ว่าญาติไหมค่ะ
แบบว่าคุณเป็นใครอะ
มันไม่ใช่ญาติ
ไม่ใช่แล้วเปิดไฟมงไฟหมากคืออะไร
เออเปิดไฟผ่าหมากแบบนี้

คือคนเจ็บก็อยู่บนรถ
แล้วญาติคนเจ็บก็นั่งอยู่กับคนเจ็บ

แล้วก็เลยบอกว่าไอ้ที่ตามมาเนี่ยไม่ใช่ญาติฉัน

คือบางทีรถพยาบาลแบบได้ไปเร็ว
เป็นไปได้ แล้วก็กะตามตามตามเป็นรถเปิดทางอะ ไหนๆคันอื่นเปิดทางให้
แล้วเออเราก็ขับตามรถพยาบาลมันซะเลย ใช่เหตุการณ์
เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานค่ะรถพยาบาลเอกชน
นน่ะเขาก็ขับไปรับผู้ป่วยจากรังสิตนะจะไปเปลี่ยนท่อช่วยหายใจที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทีนี้รถพยาบาลเนี่ยลง
ด่วนพระรามหกเนี่ยเก๋งคันนี้จี้ท้ายมาตลอด

ระยะทางก็เกือบสิบโลเหมือนกัน

ญาติผู้ป่วยคืออยู่ในรถพยาบาล

ถ้ารถพยาบาลเบรกกระทันหันกึ๊กนิดเดียวนะ

เขาก็มองว่าไอ้แบบนี้ฉวยโอกาสแล้ว

พี่มาศบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีใครขับจี้ท้ายรถพยาบาล

ระยะทางสั้นแล้วหลังจากนั้นก็แยกไป
ซึ่งพี่เขาฝากบอกด้วยนะคะว่าอย่าทำแบบนี้
คิดดูสิคุณผู้ชมถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา

เอาต้องมาเคลียร์กันอีกเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องยาวอะนะคะ

ผิดเท่ากับขับไม่หลบไม่หลบให้

ขับตามไปแล้วรถพยาบาลเนี่ยเขาต้องใช้ความเร็ว

เรานี่แหละอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ